ของพี่หญิงลีศรีจุมพลเมื่อวานนี้เขายกกองไปถ่ายกันไกล
ที่นครปฐมเนี่ยทุจ้าก่อนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปด้วยไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชม
ก่อนถ่ายทำนี่นะพี่หญิงลียกมือไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
เพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ผลงานเพลงนี้เขาบอกว่าพิเศษสุดเลยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม
หนุ่มเสื้อขาวแดงคนนี้ใครกันหนอหล่อจัง
อยากบอกดังว่าฉันโสดส่วนเธอนั้นอยู่ในโหมดอะไรหนอ
มีในบท อะไรวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ถามเขาส่วนตัวหรือเปล่า
พุ่มพวงลูกชายแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะหล่อจริงเชียวนะคะ
พี่หญิงลีเป็นคนทักถามแล้วก็ชักชวนไป
ขออนุญาตพ่อปุ้มไกรสอนขออนุญาตคุณพ่อเข้ามาแล้ว
ขออนุญาตให้พี่น้องเพชรของเรานี่นะมาร่วมทำเพลงจนกลายมาเป็นการฟีเจอร์ริ่ง
ในเพลงมันที่มีชื่อว่าตั้งวง
ไม่รู้ตั้งวงอะไรแหละแต่ว่าตั้งวงนะฮะ
ส่วนเรื่องความคาดหวังอยากให้เพลงนี้ดังปังเหมือนเพลง
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่
พี่หญิงลีบอกนะว่าในฐานะของการเป็นศิลปินเนี่ย
ยังไงทำเพลงมาก็อยากให้เพลงมันดังทุกเพลงนั่นแหละ
แต่ถ้าจะให้เราถูกลอตเตอรี่ในทุกวันเนี่ย
คือเปรียบเหมือนเสมือนเพลงมันก็อาจจะเป็นไม่ได้
คาดหวังเพียงแค่ให้แฟนเพลงฟังแล้วมีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วจ้า
ผมก็ยอมรับว่า ผมโชคดีมากนะครับ
ที่แบบพี่หญิงเขาเรียกผมมามาร้องเพลงด้วยครับ

แต่ครั้งนี้ด้วยความที่บารมีของแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ย
ทำให้สังกัดค่ายแกรมมี่เนี่ยรับน้องเพชรโดยที่แบบ ไม่ลังเลเลย
เพราะว่าสังกัดค่ายแกรมมี่ก็คือบูชาแม่พึ่งพุ่มพวงอยู่แล้ว
พอหญิงบอกว่าเรามาร่วมกัน
ดึงน้องเพชรออกมาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความสุขกันไหม
ได้ชื่นชมทายาทราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันไหมคะ
โปรดิวเซอร์โปรโมเตอร์พี่โบ๊ทเนี่ยก็บอกว่าโอเคเลยดีเลยอย่างนี้ค่ะ
ปังแน่พี่จ๋าไหนได้เจอพี่เพชรนานทีนะ
อัปเดตหน่อยมันมีดราม่าคุณผู้ชมจำได้ไหมวันครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของแม่พึ่งนี่
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกลลงมาแวบแรกขนลุกกันทั้งบางคุณผู้ชมคือพี่เพชรเนี่ยเขาแต่งตัวเป็นแม่พึ่งแล้วมันคล้ายกับแม่พึ่งมากๆนะ
ราม่าก็มาจากบางคนที่เขายึดติดภาพเนาะว่าพี่เพชรเนี่ยจะเป็นแม่พึ่งพุ่มพวงเหรอหรือยังไงจะคบแม่ตลอดไปหรือเปล่า
งานนี้พี่เพชรถึงขั้นต้องออกมาโพสต์ชี้แจงประเด็นดังกล่าวบอกว่าฟังดีๆนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนผมเนี่ยเป็นแค่ลูกแม่พึ่งไม่ใช่แม่พึ่งพุ่มพวงในชีวิตจริง
จะมาให้ผมตีกระบังใส่ชุดเหมือนแม่ลายเสือเดินออกลายมาเลยทุกวันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็วอนทุกๆคนเข้าใจจุดนี้พร้อมๆกันแล้วก็บอกด้วยนะว่าหากมีเวลาไม่ใช่หากมีโอกาสจะกลับมาแต่งตัวแบบคุณแม่ให้ดูแน่นอนค่ะหล่อจัง ผมโดนกระแสอะไรแบบนี้มาพอสมควรว่าเอ๊ะ

จนบางทีแยกเขาเรียกว่าแยกแยะไม่ออก

แต่ว่าบางทีแบบเนี่ยผมก็เลยแบบนานถึงจะแบบชี้แจงทีนึง